เช้าวันนี้คนกรุงเติดมาอาจจะแปลกตากว่าวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าหมอกที่เข้ามาปกกลุ่มในกรุงเทพมหานครเริ่มหายไป
แล้วก็มีลมเย็นพัดเข้ามาปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับ
นี่คือสัญญาณของลมหนาวที่เข้ามาถึงกรุงเทพแล้วนะครับ
ทำให้แสงแดดนั้นสามารถที่จะส่องลงมาได้เยอะกว่าปกตินะครับ
ทำให้ตอนบ่ายอาจจะรู้สึกร้อนเป็นพิเศษ
ถ้าหากดูภาพภาพนี้คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ
แสดงการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นในเมืองไทย

สังเกตว่าตอนบนจนถึงตอนกลางเนี่ยนะครับ

นั่นหมายความว่าถ้าหากเป็นแบบนี้ต่อเนื่อง

บริเวณความกดอากาศสูงมีการแผลลงมาปกคลุมจนถึงตอนกลางประเทศไทยแล้วนะครับ
แผลลงมาก็ช่วยในการดูดเอาความชื้นออกไปนะครับ
ที่สำคัญก็ทำให้ฝุ่นละอองต่างที่ลอยขึ้นมาถูกกดลงไปบริเวณพื้นผิวของเมืองไทยของเราด้วยนะครับ
ที่สำคัญครับกระแสลมที่มาจากลมหนาวเนี่ยนะครับ
เป็นกระแสลมจากทิศตะวันออกเชียงเหนือที่พัดเข้าสู่บริเวณอ่าวไทยครับ
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือทำกิจกรรมต่างในบริเวณทะเลฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังเป็นพิเศษ
นะครับเพราะว่าคลื่นจะค่อยแรงขึ้นเรื่อยนะครับ
รวมไปถึงฝนก็มีโอกาสตกมากยิ่งขึ้น
ภาพรวมแล้วจากความแรงของลมหนาวที่แผ่ลงมาเนี่ย
ก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนกลางจนถึงตอนล่าง
เน้นฝั่งอ่าวไทยมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้น
ส่วนบริเวณทางตอนบนเหนืออีสานเนี่ยนะครับ
ถ้าหากใครไปเที่ยวตอนนี้ภาคเหนือยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นต่อเนื่อง
ส่วนวันนี้ครับอีสานบางจุดบางพื้นที่

จะไปแตะต่ำกว่าสิบห้าองศาในพื้นผิวด้วย

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ